คุณผู้ชมมีข่าวดีมาบอกนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ย
เขาบอกว่าฝนจะลดลงในหลายพื้นที่ค่ะและอีกหนึ่งข่าวดีก็คือจะทำให้เราได้เห็นปรากฏการณ์
หรือว่าดวงจันทร์เต็มดวงดวงโตที่สุดอย่างที่บอกในรอบหกสิบแปดปีนะคะ
ส่วนจะเป็นวันไหนอย่างไรไปติดตามรายละเอียดกันในจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลายพื้นที่ทั่วไทยคงได้เริ่มสัมผัสอากาศเย็นลมหนาว
ที่แผลลงมายืนเมืองไทยของเราเป็นระยะอย่างต่อเนื่องกันแล้วนะครับ
ท่ามกลางสถานการณ์ฝนทั่วไทยก็มีแนวโน้มลดลง
ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกอยู่บางจุดบ้าง

แต่ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ฝนนั้นก็ไม่รุนแรง

และที่สำคัญครับการที่มีมวลอากาศเย็นหรือ

มายืนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น

ที่เข้ามาดูดความชื้นในเมืองใดของเรา
ซึ่งความชื้นเหล่านี้นั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆและกลุ่มเมฆฝนนะครับ

แผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน

นำให้ความชื้นในอากาศนั้นค่อนข้างน้อย

จึงมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แน่นอนการที่มีเมฆน้อยลงแบบนี้
ก็สามารถให้จะทำให้มองเห็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์

โดยเฉพาะปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันลอยกระทง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
เราจะได้เห็นดวงจันทร์ปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้โลกของเรามากที่สุด

โดยระยะห่างจากโลกของเราอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร
และยังโคจรเข้าใกล้โลกของเรามากที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ
ระยะห่างประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร
ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นดวงจันทร์เต็มดวงมีขนาดใหญ่ปรากฏใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อย
มากที่สุดประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็มีความสว่างมากกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โดยในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
เราสามารถที่จะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงได้ด้วยตาเปล่าทางทิศตะวันออกนะครับ
หลังจากดวงอาทิตย์ตกดินเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงของไทยพอดิบพอดีเลยนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับดวงจันทร์มีลักษณะการโคจรรอบโลกของเราเป็นรูปวงรีนะครับ
โดยหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน

ก็จะมีตำแหน่งที่ดวงจันทร์ใกล้โลกของเรามากที่สุด
เรียกว่าเปริจีนะครับ
และตำแหน่งที่ไกลโลกของเรามากที่สุด
เรียกว่าอโปจีนะครับ
การที่ผู้คนบนโลกสามารถที่จะมองเห็นดวงจันทร์
ที่มีขนาดโตกว่าปกติเล็กน้อย
ในช่วงวันที่ดวงจันทร์โคจรเข้ามาใกล้โลก
นับว่าเป็นปรากฏการณ์เหตุการณ์ปกติ
ที่สามารถที่จะอธิบายได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์
และแม้ว่าดวงจันทร์จะมีตำแหน่งโคจรเข้าใกล้โลกทุกเดือน
ดวงจันทร์จะไม่ได้ปรากฏเต็มดวงทุกครั้งนะครับ
ดวงจันทร์เต็มดวงจะอยู่ในตำแหน่งใกล้โลกของเรามากที่สุด
ทุกๆประมาณ สิบสาม เดือน
และสำหรับปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงที่ใกล้โลกของเรามากที่สุดครั้งต่อไป
จะเกิดขึ้นในวันที่ สอง มกราคมปี สองพันห้า
ระยะห่างประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร
แน่นอนครับปรากฏการณ์นี้นั้นถือว่าส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์น้ำในเมืองของเรานะครับ
แรงดึงดูดจากดวงจันทร์โลกเนี่ยนะครับส่งผลต่อสถานการณ์น้ำทะเลหนุนหรือว่าน้ำขึ้นนั่นเองนะครับ
ดังนั้นถ้าหากในช่วงระยะนี้มีฝนตกลงมาก็จะทำให้การระบายน้ำลงสู่ทะเลนั้นเป็นไปได้ช้ามากกว่าเดิม
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณที่มีฝนตกชุก
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ช่วงนี้คงจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการแล้วก็ติดตามการพยากรณ์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ